แหมช่วงนี้หมอปลางานชุกเหลือเกิน
อะไรก็นึกถึงหมอปลาล่าสุดเนี่ยนะคะหมอปลาไปช่วยเหลือ
กรณีที่ป้าเนี่ยมีการร้องเรียนมาบอกว่าหลานสาวทั้งสองคนเนี่ยนะ
ถูกเจ้าอาวาสที่วัดดังเนี่ยนะคะมีการล่วงละเมิดทางเพศมีการล่วงละเมิดทางเพศ
แล้วถึงขั้นนะคุณท้าท้าให้พิสูจน์อวัยวะเพศของเจ้าอาวาส
เพราะว่าน้องผู้เสียหายบอกว่าจำได้จำได้ว่าอวัยวะมีตำหนิ

ทีนี้ค่ะพอหมอปลาสำนักพุทธไปถึงเนี่ยไปบุกพิสูจน์กัน
แล้วเดี๋ยวไปดูค่ะมีจังหวะที่ถกเถียงกันเล็กน้อยเดี๋ยวดูตอนนี้หน่อยค่ะ
รู้ก็บอกมาดึกจำหนิที่ไหน อ้าวนั่นละคนที่จะจะจะสืบพันธุ์ก็ต้องเห็น ใช่ไหม
ก็หลักฐานคำพูดของเด็กนี่ ยังไงก็ต้องสืบดูว่าเด็กเนี่ย มัน

ก็พูดไปสิเห็นอวัยวะเพศที่ไหนพูด

นี่ค่ะเป็นบรรยากาศช่วงที่มีการเถียงกัน
แล้วคือคนที่ไปรอทำข่าวชาวบ้านก็มีฮือมาด้วยนะคะ
ซึ่งหมอปลาเสียเปียแล้วก็ทนายโนบิรวมถึงมีตัวแทนมาจากสำนักพุทธ
ที่จังหวัดสมุทรสงครามเนี่ยไปสอบถามข้อได้จริงกับท่านเจ้าอาวาส
เพราะอะไรเรื่องนี้ต้องไปถามแล้วมีไมค์จ่อเต็มเลยเห็นไหม
เพราะว่ากรณีนี้ค่ะเด็กหญิงสองพี่น้องน่ะ
คนพี่ทุกวันนี้สิบแปดปีแล้วนะคุณผู้ชมคนน้องอะสิบสี่ปี
ทั้งสองคนนี้เคยให้ป้าเนี่ยพาไปแจ้งความหน่อย
ป้าหนูโดนเจ้าอาวาสจับหน้าอกจับอวัยวะเพศ
แล้วก็ข่มขืนจนสำเร็จความไคร้เหตุการณ์เนี่ยมันไม่ได้เพิ่งเกิดขึ้นค่ะคุณผู้ชม
เกิดขึ้นตั้งแต่ปีห้าแปด กี่ปีแล้วอะหกปีแล้วอะ
นานแล้วนะ ใช่ทีนี้ค่ะเจ้าอาวาสเนี่ยนะปฏิเสธว่าเรื่องนี้ไม่เป็นความจริง
ถูกใส่ร้ายจากพระลูกวัดแล้วเจ้าอาวาสเนี่ยยอมรับด้วยว่าเลี้ยงดูเด็กทั้งสองคนเนี่ยมานาน
ถามว่าท่านเจ้าวาดท่านเจ้าวาดเคยแตะเนื้อต้องตัวเด็กไหม
ท่านเจ้าอาวาสบอกว่าก็เคยเคยบ้าง
ทีนี้ค่ะน้องเอ๋ยเนี่ยขอเรียกว่าน้องเอ๋ยนะ
น้องเอ๋ยที่อายุสิบแปดปีตอนนี้นะเขาโมโหเลยไง
ก็เลยตะโกนต่อว่าแล้วก็บอกว่าเนี่ยน้องหนูเนี่ย

ทีนี้เจ้าอาวาสก็เลยมีการบอกเอางี้ไหมล่ะ

เจ้าอาวาสเนี่ยก็เหมือนกับเชิญให้หมอปลาแล้วก็ทนายโนบิ
ถึงนักข่าวนักข่าวผู้ชายนะคุณผู้ชม

วัยวะเพศที่มีตำหนิที่ว่าคืออะไร
เนี่ยตอนที่เข้าไปนักข่าวของเราถ่ายอยู่ข้างนอกนะ
อันนี้ไม่ได้ตามเข้าไปในห้องน้ำค่ะคุณผู้ชม
แต่หลังจากที่เขามีการไปดูไปพิสูจน์กันแล้วเนี่ย
หมอปลาออกมาหมอปลาบอกแบบนี้
เท่าที่ดูเนี่ยนะเหมือนกับอวัยวะเพศของท่านเจ้าวาด
คล้ายกับฝั่งมุกที่ปลายอวัยวะเพศ
แต่ท่านเจ้าอาวาสบอกว่าเนี่ยมันคือไขมัน

เอางี้ให้คุณผู้ชมฟังหมอปลาเล่าเองดีกว่าค่ะ
ตำหนิที่เขาพูดถึงกันมีหรือไม่มีฮะ มีฮะ
มันก็คือเป็นปุ่มคล้ายมุกใช่ไหม

ซึ่งตัวเขาเมื่อกี้เขาหลวงพ่อก็สัมภาษณ์แล้วว่า

รู้ว่ามีตำหนิมีตามที่น้องรู้ว่า
แต่ตอนนั้นที่เขาสัมภาษณ์นักข่าวเขาก็ยืนยันว่า

แต่น้องรู้ได้ไงก็ไม่ทราบก็แล้วก็แล้วแต่สังคม

คือสิ่งที่หมอปลาอธิบายให้กับนักข่าวฟังนะคะ
จริงเรื่องนี้นะเราก็ถามพนักงานสอบสวนเหมือนกันค่ะคุณผู้ชม

มีการแจ้งข้อหาล่วงละเมิดทางเพศ
แล้วก็พรากผู้เยาว์กับเจ้าวาดรูปนี้แล้ว
แต่ทีนี้ทุกวันนี้ก็ได้รับการประกันตัวออกมา
แล้วนอกจากนั้นนะคะหมอปลาก็พาน้องผู้เสียหาย
น้องวัยสิบแปดกับสิบสี่เนี่ยนะไปพบกับทางเจ้าคณะจังหวัดสมุทรสงคราม
พระภาวนาวิสุทธิโสพลจะขอความเป็นธรรมเรื่องนี้
ก็เลยถามไงว่าเอ๊ะแล้วท่านเจ้าคณะจังหวัดว่ายังไง
ท่านเจ้าคณะจังหวัดก็บอกว่ากระบวนการทางสงฆ์เนี่ยมันเป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อนนะ
แล้วจะมีลำดับมีขั้นตอนต่างค่อนข้างเยอะพอสมควรเลยแหละ
แต่ถ้าเกิดว่าผู้เสียหายเข้ามาร้องขอความเป็นธรรมแบบนี้

เขียนหนังสือเป็นลายลักษณอักษรไว้
แล้วเรื่องของการร้องเรียนหลักฐานที่โยมมีแนบมาด้วย
เดี๋ยวอัตมาจะส่งเรื่องให้เจ้าคณะอำเภอจัดการเรื่องนี้

ยังไงจะให้ความเป็นธรรมเรื่องนี้อย่างแน่นอนนะคะ